มาดูเรื่องของการเจ็บท้องคลอด
แต่เป็นการคลอดกระทันหันของหญิงแรงงานต่างด้าวนะคะ
ซึ่งคนที่เข้าไปช่วยหญิงผู้นี้ทำคลอดกลางไร่อ้อย
คือผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
ตำบลทับพริกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว

ไม่มีเตียงคลอดนะกลางพื้นดินแบบนี้เลยนะครับ
เป็นนาทีที่นายวิชิตคำไกร
พอโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทับพริก

กำลังทำคลอดให้กับหญิงแรงงานต่างด้าว
เป็นชาวกัมพูชาค่ะเขามารับจ้าง ตัดอ้อย

ช่วงเวลานั้นเธอมีอาการเจ็บท้องคลอดแบบ
กระทันหันกลางไร่อ้อย

เพราะว่านับจากอายุคันประมาณแปดเดือนเศษเท่านั้นเอง
เจ้าของไร่อ้อยเนี่ยพอได้ทราบข่าวนะคะ
ก็เลยโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือ
ไปที่ผอโรงพยาบาลใกล้ที่สุด
ก็คือพอวิชิตเก้านาฬิกา
ขณะที่พอวิชิตเองกำลังปลูกต้นไม้

พอวิชิตก็เลยรีบกลับไปเอาอุปกรณ์ทำคลอด
จากโรงพยาบาลมาช่วยทำคลอดทันที
ที่บริเวณใต้ต้นไผ่กลางไร่อ้อย

ทารกคลอดออกมาปลอดภัยดีเป็นเพศหญิงเป็นเด็กผู้หญิงนะคะ

พ่อแม่ชาวกัมพูชาตั้งชื่อให้นะคะ
ลูกสาวคนนี้ชื่อว่าน้องอาเซย
เซยแปลว่าใบไผ่ค่ะในภาษากัมพูชา
เพราะว่าคลอดใต้ต้นไผ่นะ
ใช่ค่ะจากนั้นก็ต้องรีบนำตัว
ส่งโรงพยาบาลทับเปริกทั้งแม่ทั้งลูก
เพื่อที่จะดูแลอย่างถูกต้องต่อไป

หลังจากนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าจะประสานผู้ที่เกี่ยวข้อง
ให้ทั้งแม่แล้วก็ลูกเดินทางกลับกัมพูชาต่อไป
เมื่อสามปีก่อนพอวิชิต
ลักษณะคล้ายกับเรื่องนี้เลย
พอวิชิตหรือฉายาหมออนามัยแห่งดินแดนชายขอบ
เคยทำคลอดฉุกเฉินให้กับแรงงานต่างด้าวลักษณะคล้ายกันเลย
ปวดท้องกำลังจะไปตัดอ้อยในพื้นที่
แต่ทีนี้คลอดกระทันหัน
พอคนนี้ขับรถกระบะรีบนำตัว คนที่กำลังคลอด
ไปส่งโรงพยาบาลตำบลทับปริก
ก่อนที่ผอจะช่วยทำคลอดที่สนามย่าหน้าโรงพยาบาล
จนเป็นข่าวโด่งดังในโลกโซเชียลมีเดียมาแล้วค่ะ
น้องอาเซยชื่อน่ารักมากนะครับ
ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูก
ขอบคุณท่านผู้มนวยการโรงพยาบาลด้วยนะฮะ